สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
แถวบ้านคุณผู้ชมยังคงอากาศเย็นอยู่หรือเปล่าคะ
บางคนบอกว่าสภาพอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
มีหมอกหนาเข้ามาแทนที่นะคะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าในระยะนี้นะคะ
ตอนบนของประเทศจนถึงตอนกลางของประเทศเนี่ย
สภาพอากาศเนี่ยยังคงหนาวเย็นอยู่นะคะคุณผู้ชม
ในขณะที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ยาวลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยในสัปดาห์นี้มีฝนตกค่ะ
สภาพอากาศแบบนี้นะคะเกิดขึ้นเนื่องจากมีลมหนาว
หอบนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคใต้เกิดเป็นเมฆนะคะ
บวกกับมรสุมฝนประจำฤดูค่ะข้อสังเกตง่ายเลยคือ
ถ้าเกิดเหนืออีสานหนาวเนี่ยใต้จะมีฝนตกนะคะเหมือนเพลงพี่เบิร์ดค่ะคุณผู้ชม
ฝนที่ตกทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้ค่ะ
ส่วนที่ประเทศจีนในระยะนี้นะคะได้มีการเริ่มตกปลาฤดูหนาวกันแล้วที่มณฑลจี้หลินค่ะ
มีการใช้วิธีนะคะแบบโบราณเลยคือกระเทาะน้ำแข็งลงไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
ไปเอาปลาขึ้นมานะคะเป็นปลาสดเลยทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ย
กลายเป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะชิมปลาสดนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ